ท่านผู้ชมครับมีคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
ถูกแทงเสียชีวิตทิ้งศพไว้ในไร่มันสำปะหลังที่นครราชศรีมา
ช่วงสาย สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เป็นไร่มันสำปะหลังใกล้กับหมู่บ้านทรัพย์ทวี ในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วนะครับ
คุณตาหมอนปัตถามัยนะครับอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตอยู่นะฮะนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่ เนี่ยฮะถนนที่ไร่มันนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงที่ซี่โครงด้านขวา ศีรษะมีร่องรอยการถูกของแข็งทุบ จนเป็นแผลฉกรรจ์ แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
นี่ตรงจุดนี้นะครับ ไร่มันตรงนี้นะฮะ มีต้นมันที่หักโค่นล้มจำนวนมากครับคาดว่าเป็นร่องรอยการต่อสู้กันตรงนี้
ส่วนที่บริเวณไร่อ้อยนะครับอยู่ใกล้ๆกับไร่มันห่างจากจุดที่เจอศพของคุณตาหมอนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
แตะเปื้อนคราบดินโครนของผู้ตายเนี่ย ถอดทิ้งอยู่ตรงนี้
เราไปที่บ้านของตามอนนะฮะทางครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้าน
กำลังช่วยกันเตรียมสถานที่เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
นี่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ภรรยาของตะหมอนนะครับชื่อนางวารีอายุหกสิบหกปีบอกว่า
สามีออกจากบ้านตอนเช้าตอนเจ็ดโมงเช้า เพื่อจะไปดู
ไร่มันสำปะหลังกับไร่อ้อย แล้วจะเอาถังน้ำยาเนี่ย
ฉีดฮอร์โมนด้วยจากนั้นนี่หายไปเลย หายไปนานผิดสังเกต
จนสายแล้วยังไม่กลับมากินข้าวที่บ้าน
ปกติข้าวเช้าต้องมากินแล้วนะแปดโมงแปดโมงครึ่งเนี่ย
ออกไปตั้งแต่เจ็ดโมง ไปตามที่ไร่อ้อยก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เดินไปดูถึงไร่มันสำปะหลังพบว่าสามีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่นะฮะ
พอไปดูก็พบว่ามีร่องรอยการถูกทุบถูกแทงด้วย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ยืนยันว่าที่ผ่านมาสา
มีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกับใคร
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาก่อเหตุ
ฆ่าตาหมอนอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ มองไปเห็นถังฉีดยา ฉีดยาตั้งอยู่ก็นึกว่า แกก็ออกไปบอกแกจะไปฉีดฮอร์โมนอ้อยฝนมันตกวานเย็นไง แกก็เลยออกไป อ้อยน่ะสองไร่สองไร่แกก็ไป
ก็ผิดสังเกตเนอะก็เรียกตาก็ไม่เห็น พอไม่เห็นแล้วก็มองไปเห็นถังฉีดยา ฉีดยาตั้งอยู่ก็นึกว่าแกเข้าไปขี้ในป่ามัน

ก็มองไม่เห็นทีนี้เอ้าทำไมมันแตกเนอะ

คือคนสู้กันนั่นแหละต่อสู้กันน่ะ

เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกนะครับ

อายุเจ็ดสิบสองแล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่เป็นมิตรกับ
ทุกคน คนที่ลงมือก่อเหตุโหดเยี่ยมมากคาดว่าต้องเป็นคนในพื้นที่ แล้วก็รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
แต่ว่าที่ผ่านมาในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ
แกพูดเก่งแต่แกก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครอะเออแกนิสัยเหมือนผู้หญิง
อะไรเนี่ย ข้างนอกเราไม่รู้นะแต่ในบ้านนี่ไม่มีจ้ะ
ไม่มีใครรังเกียจแกเป็นมิตรกับทุกคน โหดร้าย อยากให้จับให้ได้
อยากให้ชีวิตแลกด้วยชีวิตนู่นแหละจ้ะ
ชาวบ้านเห็นตกใจไหม ใช่ตกใจชาวบ้านเนี่ยออกไปทั้งสองหมู่บ้าน
ไปเต็มทั้งโน้นเพชรก็มาจ้ะ มาดูเต็มเลย ถ้าพูดถ้าพูดถึงจับได้มาเช้า
หรือเอามาทำแผนนะคงไม่ยังหรอก อ้าวนี่ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะฮะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยนะฮะที่มาก่อเหตุนะครับ ค่ะเดี๋ยวนี้มันมี